ว่าแล้วนะคะตามแม่นกน้อยอุไรพรกันเลยดีกว่านะคะ
ต้องบอกว่าช่วงนี้แม่เขาดูสดใสขึ้น
เพราะว่าแม่ได้มาเล่นละครยาวครั้งแรกในชีวิต

แม่นกน้อยเปิดใจเล่าให้พี่แจ๊กกะรีนฟังนะคะ
ว่าถือว่าเป็นความสุขหลายอีหลีของคนวัยหกสิบ
สอง ปีสีเดมาเจอร์ศิลปินรุ่นนงรุ่นน้องรุ่นหลานรุ่นลูกรุ่นเหลนเนี่ยแหละค่ะ
อย่างละครเรื่องนี้นะคะก็ได้เล่นกับโอ้โหกับหลายคนมากนะคะ
น้องกันอย่างนี้พ่อเอกเอกชัยอย่างนี้ค่ะ
ซึ่งนะคะละครเรื่องนี้ถ่ายทำตั้งแต่สามีพ่อหลอดยังมีชีวิตอยู่ค่ะ
ตอนนั้นพ่อบอกว่าอยากสิเห็นแม่นกน้อยบนทีวีหลาย
คืออยากจะดูแบบภรรยาตัวเองเล่นละครบ้างค่ะ
ซึ่งถึงแม้ตอนนี้พ่อหล่อจะจากไปแล้วนะคะ
แต่แม่นกน้อยก็เชื่อว่าพ่อคงจะรอดูผลงานละครเรื่องนี้นะคะ
ที่แม่นกน้อยได้เล่นเป็นเจ้าของวงหมอลำจริงค่ะ
คือเล่นละครเหมือนตัวจริงจนภูมิกับยังแซวว่า
นี่ตกลงเนี่ยเป็นไผ่กันแน่เป็นแม่นกน้อยหรือว่าเป็นยายสมในเรื่อง

ก็คือเป็นละครเรื่องแรกของแม่ อืมเต็มที่ค่ะ เต็มที่แห้งก็คือ บทละครบทเนี้ยที่เป็นป้าสมอะ อ้าวแม่นบอก
เป็นแม่นกน้อยอุไรพรไหมผู้ดูแลวงดนตรีค่ะต่าง อืมนะคะ
วนซื่นค่ะส่วนอัปเดตวงเสียงอีสานนะคะตอนนี้ปิดฤดูกาลอยู่ค่ะ
แต่แม่นกน้อยก็ยังทำไลฟ์สดกลุ่มปิดโชว์อยู่นะคะ
ซึ่งแฟนก็บอกว่าโอ้โหดีใจหลายหายคิดถึงค่ะ
โดยแม่นกน้อยนะคะรับประกันว่าเปิดมาฤดูการหน้า
ช่วงปลายปีรับรองมันม่วนแน่นอนค่ะ
บอกว่าจะชวนกันขึ้นเวทีเสียงอีสานด้วยนะ

ช่วงนี้เข้าปิดฤดูกาลค่ะปิดฤดูกาล
แต่ก็มีไล่สด เปิดขายบัตร
ให้เบิ่งในกลุ่มปิดทางออนไลน์ค่ะ
ซีซั่นหน้ามันสิมีหยังมาใหม่อยู่บ่ค่ะ
การปิดฤดูกาลนั่นก็เป็นการปรับผลงานใหม่
หมอลำเสียงอีสานยิ่งใหญ่อลังการเก้าลำตลอดกาลแน่นอน อืมนะคะก็ฝากติดตามด้วยนะคะทั้งละครของแม่นกน้อยแล้วก็